รวมถึงเมื่อวานี้เห็นบรรยากาศที่หน้าวัดดอนเมือง
ตั้งแต่ช่วงเช้าน่าเป็นห่วงเหมือนกัน
เพราะประชาชนไปรับแจกของและรับแจกเงิน
ที่เสียโป้เอามาแจกแต่จริงเมื่อวานเสียโป้ไม่ได้ไปเองนะ
แม่ของเสียโป้ไปแจกให้เงินคนละห้า
แต่คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศว่าคนเยอะขนาดไหน
และเสี่ยงต่อโควิด สิบเก้า ขนาดไหนคุณผู้ชมดูคลิปกันฮะ ตั้งแต่สะพาน ข้ามคลองข้างหลังวัดดอนนะครับ ตอนนี้คน คนเยอะ ใครแจกไม่รู้ดิครับอันนี้ ว่ามาจากไหนกันนะครับ
คนที่ถ่ายคลิปเขาก็บอกใครแจกก็ยังไม่รู้เลยนะฮะ
แต่ว่าคนเยอะมากเลยนะครับคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล
แล้วก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นหน้าวัดดอนเมืองเมื่อวานตอนเช้า
ถูกต้องคุณสุดสกุลแล้วมันมีภาพมุมสูงอีกนะ
คือเวลาเราเห็นภาพมุมสูงนี่คือคนเป็นพันนะคะคุณผู้ชม

ทีมข่าวเมื่อวานก็พยายามสอบถามประชาชนที่อยู่บริเวณนั้น
ก็เล่าถึงบรรยากาศในช่วงเช้าเมื่อวาน
บอกว่ามีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งทราบว่าน่าจะเป็นแม่ของเสียโป้
คือนายขออภัยนางบานเย็นชานรา

แล้วก็มีกลุ่มจิตอาสานำข้าวสารอาหารแห้งมาแจกนะครับ
ประชาชนพอทราบข่าวก็โอ้โหมากันเป็นพันเลย

แล้วถามว่าเวลาต่อแถวเว้นระยะไหมไม่เลยนะฮะ

คนจำนวนมากไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาควบคุม
หรือว่ามีเจ้าหน้าที่น้อยมาควบคุมดูแลอะไรได้ไม่มากนักนะครับ
ซึ่งเมื่อวานกลายเป็นข่าวเป็นคราวเป็นเรื่องเป็นราว
แล้วก็ทางภูมิกับการสนดอนเมืองก็บอกว่า
จริงเรื่องนี้ทางตำรวจก็ได้รับทราบ
แต่ว่าการขออนุญาตตั้งหรือวางสิ่งของบนทางเท้า
ก็เป็นหน้าที่ของสำนักงานเขตดอนเมือง
ซึ่งทางตำรวจสนดอนเมืองก็พยายามประสาน

ให้จัดเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมโรคเข้ามาคัดกรอง

ส่วนตำรวจจะคอยสนับสนุนนะครับ
แล้วก็หมายถึงสนับสนุนในการทำหน้าที่ในการดูแลประชาชนนะนะ
ไม่ให้ยืนใกล้ชิดเบียดเสียดกันแบบนี้
ไม่ให้มารวมกลุ่มกันจำนวนมากแบบนี้นะครับ
แล้วก็ได้มาประสานกับทางคนที่จัดตั้งกิจกรรมนี้
คนที่เอาเงินมาแจกคนที่เอาอาหารมาแจก
ขอให้ยกเลิกกิจกรรมไปก่อน
และเมื่อวานก็มีการยกเลิกกิจกรรมไปก่อนนะฮะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

ผู้ที่นำสิ่งของมาให้ประชาชนก็คือแม่
อย่างที่บอกชื่อไปแม่ของเสียโป้
แล้วก็เป็นลูกน้องของเสียโป้นะครับ

เอาข้าวสารเอาไข่บะหมี่กึ่งสำเร็จ

แล้วก็หยุดกิจกรรมการแจก
ไปได้แล้วสี่ร้อยคนรวมสองแสนบาท

จากทางภูมิกับสนดอนเมือง

ให้เข้ามาหยุดกิจกรรมนี้หน่อยนะครับ
โดยมีคนหนึ่งที่มารับการแจก
ก็คือคุณป้าหยุยพาลาศ

บอกว่าช่วงต่อแถวมันเบียดเสียดยัดเยียดกัน

หรือว่าหายใจแทบจะรดต้นคอกันอยู่แล้วนะฮะ
ฟังเสียงป้ายุ๋ยหน่อยนะฮะ มีอะไรบ้างคะที่เขามาแจก ก็มีข้าวกล่องตรงนี้ มีข้าวกล่องแล้วก็มีเงินห้าร้อยก็สาม
ถุงหนึ่ง ได้ เยอะมาก เยอะจนไม่ได้หมดหรอกลูกเชื่อแม่
ไม่มีใครกลัวใครเลย แล้วที เออทำไมไม่กลัวยาย
นี้เขาบอกให้ห่างก็ไม่ห่างแต่เขาให้คนแก่อายุมากก่อนยายเจ็ดสิบแปด

เขาดึงไปเลยเด็กที่รู้จักก็ดึงไป

เขาไม่ได้แยกออกจากกันไป

คือคนมาเยอะแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ดูแลกันไม่หวัดไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ
ก็เลยต้องยกเลิกกิจกรรมไปก่อนเลยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเดินทางไปสอบถามเรื่องนี้กับเสียโป้

โป้ก็ยอมรับว่าแม่ของผมนำเงินและสิ่งของไปบริจาคจริง
เพราะมีคนมาขอให้ช่วยเหลือประชาชน
แล้วก็เสียโป้บอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าคนเนี่ยจะมาเยอะขนาดนี้นะฮะ คือถ้าเดินแจกมันก็ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ดีเขาก็มาอออย่างผมเดินแจกเนี่ยเขาก็ออกันแล้ว มันมัน แล้วออย่างนี้มันก็เสี่ยงไหมคะ
เสี่ยงอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไง มันมันมันไม่รู้จะทำไงอะ ถ้าไม่แจกเขาก็ตาย คือเราเราเราก็เราก็ยอมที่จะให้คน คนคนแบบว่ามองเราว่าออกมาอย่างนี้มันเสี่ยงโรคหรืออะไรยังไงไหม เสี่ยงโรคมันก็มันมันวิกฤตอยู่แล้วใช่ไหม
แต่ว่าอดตายนี่มันรักษาไม่ได้นะ
ก็เข้าใจนะฮะว่าคนต้องการขอความช่วยเหลือนะครับ
แต่ว่าเรื่องของการแจกแบบนี้มันก็ต้องมีระบบระเบียบ

ผู้ว่าราชการกรุงเทพมนครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

สำนักงานเขตดอนเมืองก็จัดเจ้าหน้าที่ไปช่วยจัดแถว

เพื่อป้องกันความสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แต่คนมันเยอะมากเหลือเกิน
แล้วก็ทางคนที่จัดกิจกรรมเขาไม่ได้แจ้งมาก่อนหน้านี้นะครับ
ว่าจะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้ ทางกรุงเทพมหานครวางมาตรการไว้แบบนี้เลยนะครับ บอกว่าให้ผู้
การจะแจกสิ่งของต้องประสานแจ้งไปยังสำนักงานเขตก่อนล่วงหน้า โดยแจ้งเวลาแจ้งสถานที่ในการแจกเพื่อให้สำนักงานเขตอนุญาต
และจะได้จัดเจ้าหน้าที่ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่เทศกิจ
เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมของเขต
เจ้าหน้าที่ตำรวจมาคอยดูแลความปลอดภัย
และก็จะต้องแจ้งประชาชนให้เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร
การออกมาตรการแบบนี้จะเป็นมาตรการเข้มข้น
ที่จะใช้ในทุกครั้งที่จะมีการแจกสิ่งของ
ผู้ว่าบอกว่าเราเข้าใจเจตนาบรมที่ดี
ในการตั้งใจที่จะช่วยเหลือคนในยามเดือดร้อน
แต่เวลามากันแบบนี้มีคนมาแจก สองสาม คน
แต่คนมารับเป็นร้อยเป็นพัน
จะต้องช่วยกันในการที่จะป้องกัน
สิบเก้า จากนี้ก็มีการสั่งการให้สำนักงานเขตทุกพื้นที่
ในการที่จะดูแลเรื่องของการแจกสิ่งของแบบนี้
หรือว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในการแจกนะครับ
มอบให้กับทางสำนักงานเขตสำนักงานเขตส่งต่อจัดสรรต่ออะไรอย่างนี้
หรือว่าจะใช้วิธีการโอนเงินไปสมทบทุนช่วยเหลือก็ได้

หรืออย่างสถาบันการเงินองค์กรหน่วยงานต่าง